เออโอ้ไม่ได้เบาเลยตอนแรกกำลังจะบอกว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะเบาลงหน่อยไม่เบาแล้ว
ตัดอารมณ์เลย ตอนนี้เรื่องของเงินเนี่ยต้องพูดถึง เออ
เพราะว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ไปเจอเส้นทางการเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ปรากฏว่ามันเข้าออกเข้าออกในเว็บพนันออนไลน์
นั่นไง แล้วมีการเล่นแบบได้เสียวันละเป็นล้านนะคุณผู้ชม อืม

บิ๊กโจ๊กครับให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีของแอมว่า
เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนี่ยท่านให้รองออฟอดีตสามีแอมมารับทราบข้อกล่าวหา

แล้วก็ได้สอบปากคำพยานในคดีเพิ่มอีกเจ็ดคน
แต่พบว่ายังให้การไม่ตรงกับที่แอมเนี่ยให้การไว้
แต่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
คาดว่าจะรวบรวมหลักฐานส่งให้อัยการพิจารณาได้
ในการฝากขังผู้ต้องหาผลัดที่สามนี่แหละ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงเส้นทางการเงินเจ็ดสิบแปดล้านบาทของแอม
จากบัญชีธนาคารโอ้โหนี่มี๑๘๐บัญชี
พบว่าเป็นเงินเข้าออกไปที่เว็บไซต์พนันออนไลน์ครับ
แล้วก็เงินเข้าไปที่บัญชีม้าทั้งหมด
และพบว่าแอมเล่นพนันออนไลน์เป็นกลุ่ม
แล้วก็ได้เสียมากสุดวันละล้านบาทครับ โอ้โห
คือโอ้โหเสียเข้าเสียได้เนี่ยล้านบาทเลย
ท่านก็เลยเชื่อว่ามีความต้องการใช้เงิน
เพราะว่าแอมไปติดหนี้พนันออนไลน์
และมีเงินของผู้เสียชีวิตบางคน
ก็โอนเข้ามาที่บัญชีของแอมด้วยนะ

เงินเจ็ดสิบแปดล้านที่เจอเนี่ยเป็นของ

เป็นเงินในบัญชีของแอมอย่างเดียวถ้ามีมีของสามีเขาด้วยไหม ไม่มีไม่มีแอมอย่างเดียว

เล่นการพนันก็ติดไปโอนไปติดไปโอนไปนะ
ก็ก็จับปะหน้าแปะหลังปะหน้าแปะหลังนะ

เส้นทางการเงินเข้าและออกนะครับเอ่อเราได้หมดแล้ว
นะครับในส่วนที่ออกไปเป็นบัญชีม้าทั้งหมด
กำลังไล่ต่อว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
ก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีในเรื่องของเว็บพนันอีกนะ

วันนี้โยงไปถึงใครก็ดำเนินคดีหมด

มันจะไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันด้วยนะ
แล้วสายนายล่ะแหล่งที่มาคือยังไงเนี่ย
แอม ก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรนะได้มาจากแด้

แต่ทีนี้พอไปตรวจสอบมาว่าสายนายที่แอมนำมาใช้ก่อเหตุเนี่ย
พอไปดูโรงงานกว่าเจ็ดร้อยโรงงาน
ก็ตัดมาเหลือเพียงแค่สิบกว่าโรงงานแล้ว
แล้วยืนยันว่าไม่ได้มาจากแด้นะ

แล้วสายนายก็ไม่สามารถจะเอาไปผสมกับยาเสพติดได้

ส่งสายนายไปให้ก้อยเอาไปผสมกับยาเสพติด

กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารออกหมาย
จับคนใกล้ชิดแอมเพิ่มเติมครับที่รองโจ๊กท่านบอก
ส่วนการตรวจพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุกว่า สี่ร้อย ชิ้น
ทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็อาจารย์ออส
ได้ผลตรวจออกมาสอดคล้องกันครับ
วันนี้นะครับบ่ายสามโมงเนี่ย
จะมีการไปสอบปากคำแอมในเรือนจำเนี่ยที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
อีกครั้งหนึ่งในประเด็นที่แอมเคยรับสารภาพ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าพูดมาเหอะพูดอะไรมาเยอะๆเถอะ
ไม่ได้เชื่อทั้งหมดเพราะว่าทุกอย่างมันมีแบบ
มันมีพยานหลักฐานชัดอยู่แล้วด้วยนะคะครับ ครับ